โครงการบ้านติดแม่น้ำชี
เร่งเสริมแนวคันดินแล้วครับ
กระสอบทรายแล้วครับเพราะว่าน้ำชีมันเอ่อฮะ

ซึ่งทางจังหวัดก็สั่งบอกกระสอบทราย

สุดระดับน้ำในแม่น้ำชีเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้พนังกั้นน้ำชีมันขาดฮะ
น้ำเอ่อเข้าทั่วหมู่บ้านท่าพระเนานะครับแล้วก็โครงการหมู่บ้านสุภาลัย
ตะบนท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นซึ่งอยู่ติดริมน้ำชี
ชาวบ้านขนย้ายทรัพย์สินฮะแล้วก็รถยนต์ไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนี่ฮะ

บางส่วนยอมทิ้งบ้านไปอยู่ที่อื่นก่อนชั่วคราว
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ

แล้วก็สั่งให้อำเภอเมืองขอนแก่นเอาบิ๊กแก๊กมา
บิ๊กแบ็คมาไปวางเสริมแนวคันดินซิในจุดที่เสี่ยงน้ำจะทะลักอะ
เพราะว่าปริมาณน้ำในลำน้ำชีเนี่ยคุณผู้ชมที่ไหลจากจังหวัดชายภูมิ
ไหลเข้ามันจาเนี่ยมันจาคีรีอะนะ นะฮะ
คาดว่าน้ำจะไหลเข้าสู่อำเภอเมืองขอนแก่นในสัปดาห์หน้า
และอาจจะท่วมสูงนะครับคนที่อยู่เมืองขอนแก่นนะฮะ
ทราบตรงนี้ไว้เพื่อป้องกันด้วย
ส่วนการระบายน้ำยังทำได้ช้าเนื่องจากเขื่อนอุบลรัฐ

แล้วก็น้ำในลำน้ำพองเนี่ยติดกับเขื่อนอุบลรัฐเนี่ย
ค่ะ มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
พอมันมาบรรจบกับลำน้ำชีลอยต่อขอนแก่นสารคาม
มหาสารคามนะทำให้น้ำมันหนุนสูง
การระบายน้ำก็ทำให้ช้าแล้วเกิดน้ำท่วมขังยาวนานครับ
เช่นเดียวกับบริษัทสุภาลัยอีสานจำกัดเจ้าของโครงการหมู่บ้านที่ผมเล่าไป
ระดมกำลังคนมาเครื่องจักรมาเสริมแนวคันดินนะครับ
จุดเสี่ยงที่น้ำมันจะเอ่อมันจะล้นติดตั้งเครื่องสูบน้
เห็นไหมนี่นี่วางอยู่ข้างหน้านี่วางอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ก่อกระสอบทรายด้านหลังเครื่องสูบน้ำอยู่ตรงนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมโครงการไปมากกว่านี้ครับ